ทุกผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวของสสจังหวัดระยองเขตสามของพรรคก้าวไกลหน่อยนะครับ
ก็อย่างที่เป็นข่าวมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
คุณไอซ์นครชัยขุนนรงค์นะครับ
ก็ถูกเปิดเผยว่าเคยต้องคดี ลักทรัพย์ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี ช่วง สองห้าสี่สองถึงสองห้าสี่สาม นะครับ ค่ะ
แล้วคดีก็เป็นที่สิ้นสุดแล้วถูกตัดสินจำคุกไปหนึ่งปีกับหกเดือนนะฮะ
ทีนี้มันก็มีข้อกำหนดต่างของการเป็นผู้สมัครสอสอหรือว่าการเป็นสอสอ

ถูกต้องฮะเกี่ยวกับเรื่องของการต้องไม่เคยต้องโทษคดีจำคุกใช่ไหม
โดยเฉพาะคดีทางอาญาหรือว่าทางช่อกงต่างนะครับ
ตรวจสอบกันไปคุณไอซ์ก็ยอมรับว่าจริงนะฮะเป็นเรื่องจริง
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับก็โพสต์ชี้แจงเอาไว้แล้ว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเขาจะลาออกจากการเป็นสอสอ ในสัปดาห์หน้า
ก็คงเป็นช่วงหลังจากที่ ได้เปิดทำการมานะครับ
นี่เป็นโพสต์ล่าสุดวันนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีโพสต์ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวช่วยเอามาให้ดูหน่อยนะครับแต่เอาวันนี้หน่อยนะครับ
บอกว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่พยายามเข้ามาสอบถามถึงผม
ผ่านทางคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดรวมถึงทีมงาน
ผมขออนุญาตแจ้งว่าทางครอบครัวและคนใกล้ชิดผมไม่สะดวก

สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ต่อกรณีที่เกิดขึ้นกับผมในเวลานี้
ส่วนการแถลงต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการของผม
จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้
ผมขอความกรุณาเคารพความเป็นส่วนตัวของคนใกล้ชิด
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเพื่อนครอบครัวและทีมงานด้วยนะครับ
ถ้าเป็นไปได้อย่าไปรบกวนชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยการบุกไปถามหรือตามถ่ายภาพหรือวีดีโอ
หลังจากนี้ผมจะมีการสื่อสารออกไปด้วยตัวผมเองโดยจะแจ้งเวลาให้ทราบอีกครั้ง
ขอความกรุณาด้วยนะครับขอบคุณครับ
เองก็ได้โพสต์บอกเอาไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ในในก่อนหน้านี้นะครับว่าเหตุการณ์เนี่ย มันเป็นอะไรยังไงนะครับ
บอกว่าเนี่ยตลอดสองวันที่ผ่านมามีผู้สอบถามเข้ามามากมายว่าผมเคยติดคุกจริงหรือไม่
ผมขออภัยที่ไม่สามารถตอบได้อย่างทั่วถึงขออนุญาตเรียบเรียงทั้งหมดไว้ตรงนี้
เพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องติดคุกเกิดขึ้นเมื่อ หก ตุลาคม ปี สองห้าสี่สอง หรือ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว
ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบกำลังวัยรุ่น วันนั้นสังสรรค์อยู่กับเพื่อนหลายคนในห้อง
มีคนเดินเข้าออกไปมาเรื่อยก็สังเกตเห็นนาฬิกาผู้หญิงเรือเล็กเรือนหนึ่ง
วางอยู่บนโต๊ะในห้องถามว่าของใครไม่มีใครตอบเลยหยิบเอามาดูเล่น
จากนั้นไม่นานตำรวจบุกเข้ามาในห้องแล้วก็จับกลุ่มผมกับเพื่อนอีกคนนึง
ที่สารภาพว่าเป็นผู้ขโมยนาฬิการาคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเรือนนั้นมา
ผมและเพื่อนถูกนำตัวไปโรงพักตำรวจให้เซ็นเอกสารโดยบอกว่าเรื่องจะได้จบ
ผมมาทราบทีหลังว่าเอกสารที่ผมเซ็นไปเนี่ยมันคือเอกสารยอมรับสารภาพ
แม้ว่าเพื่อนผมจะให้การกับตำรวจไปแล้วว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คุณไอซ์บอกว่าสุดท้ายเนี่ยผมต้องโทษจำคุกไปสามปี
และการรับสารภาพทำให้ได้ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ผมรับโทษตามนั้นและออกมาประกอบอาชีพสุจริตมาโดยตลอด
จนกระทั่งตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขตสามระยองในนามพรรคก้าวไกล
ผมเชื่อว่าอดีตของผมไม่ทำให้ผมขาดคุณสมบัติเพราะผมเชื่อว่าข้อหาของผม
ที่ทำให้ติดคุกไม่ใช่ฐานความผิดที่บรรยัติเอาไว้ตามรัฐธรรมนูล ผมขออภัยพี่น้องประชาชน
ทุกคนที่เลือกผมเข้ามาเป็นสอสอขอน้องรับคำวิจารณ์และกระบวนการทางกฎหมาย
ที่จะตามมาหลังจากนี้ทั้งหมดและจะต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดเพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้จงใจสมัครสอสอ
ทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติอย่างไรก็ตาม เพื่อความสง่างามในการดำรงตำแหน่งสสของผม
ขอแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนโดยการลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้า

เพื่อไทยตอนนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนะ

อันนี้ไม่นับคุณพิทาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่

เพราะว่าต้องรอจนถึงที่สุดจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเก้าอี้สอสอที่จะว่างลงเนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปเจอคุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สสอดีตสสจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์

ซึ่งก็เป็นสสระยองมาหลายสมัยแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ระยองห้าเขตก้าวไกลเนี่ยกวาดยกจังหวัดห้าเขตอืม
คุณสาธิตลงเขตสอง ในพื้นที่แกลงชะเมาวังจันทร์ปลวกแดงบ้านค่ายอำเภอเมืองเนี่ย
แพ้ให้กับคุณกริจศิลปชัยจากพรรคก้าวไกล ทีนี้พอเขตสามสสว่างลง
นี่คุณสาธิตบอกเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน นะว่าจะลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสส
แต่ไปลงเขตสามไหม อืม อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของคุณนครชัยหรือว่าคุณไอซ์นะฮะ
ทาง ผู้อำนวยการกกตประจำจังหวัดระยองนะครับก็คือผอใจเพชรสาครพาณิชย์
บอกว่าไม่ว่าคุณไอซ์จะลาออกหรือไม่ก็ตามมีค่าเท่ากัน เพราะความผิดเนี่ยสำเร็จแล้ว
กรกตจะดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายก็คือผิดกฎหมายเลือกตั้งมาตรา หนึ่งห้า
คือรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ยังมาลงสมัครมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี
ปรับตั้งแต่สองหมื่นถึงสองแสนบาท และ ต้องมีการคืนเงินประจำตำแหน่ง
และผลประโยชน์ตอบแทนต่างๆมาด้วยนะฮะตั้งแต่วันที่ดำรงตำแหน่งสสต้องคืนเงินให้กับ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วย อ้าวอันนี้ก็แจ้งให้ทราบความคืบหน้านะฮะ ค่ะ